คุณผู้ชมครับไปตามหาคุณลุงคนหนึ่งอายุหกสิบเจ็ดปีหายไปในป่า
เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าป่าภูหลวงที่จังหวัดนครราชศรีมาสิบสองวันแล้วยังหาไม่เจอ
ลูกสาวก็ต้องไปพึ่งหมอหมอผีหมอดูนะ
เห็นพ่อไหมพ่อยังมีชีวิตอยู่ไหม
หมอดูก็บอกว่าพ่อคุณยังไม่ตายนะแต่ผีบังตาใครก็หาไม่เจอหรอก
โอ้โหฟังแบบนี้แล้วจะทำยังไงกันดีจะหายังไงถึงจะเจอกันดี
ลูกสาวของผู้สูญหายคือคุณ สิโรมรัฐเที่ยงธรรมเป็นลูกสาวของนายบุญเปรี้ยงบุญเปลื้องนะฮะ
เปิดเผยความคืบหน้าในการตามหาคุณพ่อเขานี่คุณพ่อคนนี้คุณบุญเปลื้องคนนี้
หายไปตอนออกไปเดินหาของป่าในเขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าป่าภูเขาหลวง
อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชศรีมาตั้งแต่เย็นของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
แม้ว่าผ่านมาเกือบสองสัปดาห์แล้วก็ตามแต่ว่าก็ยังไม่ลดละความพยายามในการตามหา
ก็ขึ้นเขาไปตามหาพ่อพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะช่วยกันค้นหาทำทุกวิถีทางแล้วนะ
แม้แต่การพึ่งศัยศาสตร์ไปหาหมอดูหมอธรรมต่างรวมทั้งนำพระสงฆ์ไปทำพิธีเปิดป่า
ขอขมารเจ้าป่าเจ้าเขาน้ำร่างทรงก็แนะนำว่าให้ถวายหัวหมูกับเจ้าป่าเจ้าเขา
ซึ่งเธอก็ทำทุกอย่างก็ยังหาไม่เจอครับล่าสุดเนี่ยนะมีหมอดูที่เคยบวชเป็นพระอยู่ในหมู่บ้าน
โทรมาบอกรุ่นพี่ที่รู้จักกับเธอคนนี้บอกว่าฝากบอกลูกสาวนายบุญเปลื้องเนี่ยนะ
พ่อเขายังไม่ตายนะแต่ผีบางตาเขาอยู่ก็เลยไม่มีใครมองเห็น
ตอนนี้พ่อยังมีชีวิตอยู่และอยู่บนโขดหินลักษณะโขดหินตรงนั้นมันคล้ายกับถ้ำลองไปหาดู
ซึ่งเธอบอกว่าเธอเคยเข้าป่าไปแล้วไปเจอโขดหินแล้วก็ถ่ายรูปและโชว์ให้นักข่าวดูแบบนี้ฮะ
เขาบอกว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่เขาบอกว่าแกเดินเดินขึ้นเขาแล้วเดินไปสะดุดเครือสาวหลงอะไรสักอย่าง
เครือเขาหลง เอออะไรนั่นแหละค่ะฟังไม่ชัดแล้วคราวนี้เขาบอกว่า
เขาถามว่าตรงข้างบนอะมันมีมันมีเป็นเพลิกหินไหมมันไม่ใช่เป็น มันไม่ใช่เป็นถ้ำแต่มันมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นเพิกหิน
แล้วคราวนี้วันนั้นเราอะได้ขึ้นไปกับเขาจริงเนี่ยค่ะมันเป็นเพลิกหินจริงแล้วก็มันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงเพลิกหิน
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับแล้วคราวนี้เขาบอกว่าเราก็ทำทำถูกต้องหมดแล้วแหละแค่ให้เราเข้าไปขอพรพระพระประธานในโบสถ์
วันนี้ซึ่งวันนี้ก็ไปแล้ว ไปขอพรพระประธานในโบสถ์นะฮะเออเครือเขาหลงใช่ไหม
ตามที่ลูกสาวบอกคือหมอดูได้บอกมาว่าคุณพ่อไปสะดุดไอ้เครือนี้ก็เลยทำให้โดนโดนบังตาแล้วก็หาไม่เจอนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจภูทรปักทงชัยยืนยันบอกว่าเจ้าหน้าที่ออกค้นหาทุกวิถีทางแล้วแต่ก็ยังไม่เจอครับ
ก่อนหน้านี้ก็ใช้กล้องอินฟาเรดแล้วก็โดรนจับความร้อนขึ้นไปหาก็ยังไม่เจออีกครับก็เลยยุติการค้นหาไป
ส่วนคำให้การของวัยรุ่นสองคนก่อนหน้านี้ที่เข้าป่าไปกับผู้สูญหายและกลับออกมาก็ไม่มีหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการฆาตกรรม
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็พยายามที่จะสืบหาทุกอย่างแล้วว่านายบุญเปลือกอยู่ที่ไหนขอให้ปลอดภัยแล้วก็ขอให้เจอกันเร็วแล้วกัน